กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูปัญหาใหญ่ที่ชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องเจอเจอกันหน่อยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้กรมควบคุมมลพิษบอกเลยนะคะบอกว่าเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะกว่าจะสถานการณ์ที่จะคลี่คลาย
เอาล่ะเบื้องต้นนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกว่าเป็นห่วงประชาชนในท้องที่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าเตรียมที่จะทำฝนหลวงยอมรับว่าต้องขอเวลารัฐบาลหน่อย
กว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นี่ค่ะคุณผู้ชม
นายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชาตอนนี้บอกว่าได้สั่งการ
ให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานคร
ร่วมกันนะทั้งสามหน่วยงานบูรณาการฉีดน้ำในพื้นที่
ที่มีค่าฝุ่นละอองสูงซึ่งถือว่าจะเป็นอันตรายกับประชาชน
พร้อมกับเสนอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย
ถึงจะสามารถกรองสารพิษเหล่านี้ได้แล้วก็อยู่ในกรุงเทพได้อย่างปลอดภัยด้วย
คือควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง
พร้อมกับให้สำรวจหาต้นต่อของปัญหาว่าเอ๊ะปัญหาจริงมันเกิดจากอะไรกันแน่
นายกรัฐมนตรีย้ำด้วยนะคะว่าทุกคนต้องช่วยกันแก้ปัญหา
พร้อมกับรัฐบาลเพราะรัฐบาลจะเป็นแกนนำหลัก
ในการแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยตรงก่อนการแก้ปัญหาระยะยาว
จะต้องมีการแก้ปัญหาเรื่องของต้นเหตุก่อนนะคะ
สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรค่ะส่วนเรื่องของการทำฝนหลวง
เพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองนั้นนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ได้มีการวางแผนดำเนินการแล้วแต่ต้องใช้เวลา
เรื่องของการสำรวจพื้นที่เรื่องของการเตรียมอุปกรณ์
เรื่องของการสำรวจความชื้นในอากาศคือไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยนะ
เรื่องของการทำฝนหลวงแก้ปัญหามลพิษในกรุงเทพ
ต้องใช้เวลานายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้นะคะ
สิ่งที่มันเป็นต้นตอก็มาจากไหนลงการอุตสาหกรรมบ้างจราจรบ้าง เรื่องอะไรล่ะในเรื่องของ เอ่อเผาไร่นาต่างๆเนี่ยมันมีทั้งหมดอะเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีส่วนในการช่วยทำให้เกิดฝุ่นละอองเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยแก้ปัญหากับรัฐบาลไปด้วยนะ
บาลก็จะเป็นแกนนำในเรื่องนี้นะครับ และส่วนราชการทุกส่วนกลางก็จะทุ่มเทสรรพกำลังลงมาดูแลนะ วันนี้ก็สั่งให้ฉีดละอองน้ำไปในทุกพื้นที่แล้วที่มีความเสี่ยงสูงนะ นอกจากจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแบบจ่อไมค์แบบนี้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งช่องทางที่นายกรัฐมนตรีใช้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนคือนี่ค่ะ
เพจเฟซบุ๊คประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
เพจของนายกรัฐมนตรีนายกบอกว่า
รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจซึ่งมอบหมายให้หลายหน่วยงานแก้ไขปัญหา
ล่าสุดกรุงเทพมหานครทุกเขตกำลังกวาดถนน
ฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อลดฝุ่น
ตรวจวัดค่าควันดำควบคุมฝุ่นละอองการก่อสร้าง
รวมทั้งประสานกับกรมฝนหลวงการบินการเกษตร
ตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพื่อทำฝนเทียมในพื้นที่เสี่ยง
ในวันที่มีสภาพอากาศเอื้ออำนวย
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นปกคลุม
พร้อมระบุด้วยนะคะว่าถ้าต้องการจะออกจากบ้าน
อย่างที่บอกไปต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
เก้าห้า นะคะ คุณผู้ชมจากกรณีที่มีข่าวออกไป
หลายคนคงรู้ถึงปัญหาเรื่องของค่ามลพิษในกรุงเทพ
แล้วก็ในปริมณฑลที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเกินค่ามาตรฐานนะคะ
ซึ่งปัญหาเหล่านี้อาจจะทำให้พ่อค้าแม่ขาย
ที่เขาขายหน้ากากอนามัยฉวยโอกาสขึ้นราคา
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายพุทธิพงศ์ปุณกันรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายความมั่นคงขออภัยฝ่ายการเมืองค่ะ
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
นายกรัฐมนตรีตอนนี้ได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุข
รณรงค์สร้างองค์ความรู้แจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชน
ตามจุดสำคัญต่างและก็ให้กระทรวงพาณิชย์นะคะ
ควบคุมราคาหน้ากากอนามัยไม่ให้พ่อค้าแม่ขาย
ฉวยโอกาสนี้ขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภค

ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยนายประลองดำรงไทย
ธิบดีกรมควบคุมมลพิษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประชุมด่วนเหมือนกันเพราะเป็นเจ้าของพื้นที่
รับมือมลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มีการนำรถดับเพลิงทั้งของกรุงเทพ
และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดมมาห้าสิบคัน
จอดเรียงกันที่สาลาว่าการกอทม.
คาดว่าเป็นหนึ่งในมาตรการระยะสั้นเท่านั้นนะคะ
ก่อนที่จะใช้แผนอื่นยกระดับ
ในการควบคุมมลพิษทางอากาศที่อยู่ในระดับ
เริ่มกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทั่วกรุงเทพมหานคร

ที่อื่นส่วนหน่วยงานที่มาช่วยเหมือนกันกองทัพบกค่ะ
จะดำเนินการโครงการราชรัฐร่วมใจป้องกันปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องวันจันทร์วันอังคารวันพุธของทุกๆสัปดาห์นะคะ
ในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาก็จะมีรถฉีดน้ำบริเวณพื้นที่สาธารณะและ สาม ทุ่ม
ในเส้นทางหลักก็จะมีรถมาฉีดน้ำเหมือนกันนะคะ สาทร สีลม ถนนวิทยุ ราชประสงค์ และประตูน้ำ
ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบแล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
สิบแปดนาฬิกาและยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ โอ้เป็นช่วง rush hour เลยนะคะ traffic jam เลยช่วงนั้นเป็นช่วงรถติดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นประชาชนที่ต้องใช้รถใช้ถนนเส้นทางนั้นเนี่ยนะคะก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นสีแดงคืออันตรายพอสมควรนะคะก็คือเขตดินแดงค่ะ
ดินแดงเนี่ยตอนนี้มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานระดับสีแดงนะคะ
วันนี้ผู้อำนวยการเขตก็คือนางสาวปัญชพัฒน์หลักดี พร้อมคณะผู้บริหารก็ลงพื้นที่ค่ะ
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานฉีดพ่นละอองน้ำในอากาศ
เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กแล้วก็เร่งทำความสะอาดถนนมิตรไมตรี
ถนนดินแดงรวมทั้งถนนสายรองต่างด้วย
โดยมีการเพิ่มความถี่ในการฉีดพ่นละอองน้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดทุกวัน
กลางวันแล้วก็กลางคืนรวมถึงมีการประชาสัมพันธ์นะคะ
บอกว่าไม่ให้มีการเผาขยะมูลฝอยต่าง
เพื่อลดปัญหาค่าฝุ่นละอองในอากาศที่มีปัญหาของกรุงเทพมหานครในขณะนี้
คือจริงแล้วไม่ใช่เฉพาะภาครัฐอย่างเดียว

ประชาชนเองก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่

ใช่ค่ะป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ